เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปพบกับสองนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ถึงแม้ว่าฟ้าต้องลิขิตให้พบเจอแต่อุปสรรคแต่เขาทั้งสองก็ยังฝ่าฟันต่อสู้เพื่อตนเองและครอบครัวต่อได้สำเร็จ
กับป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวนักมวยและไก่ทอดลิเกดาวร้าย
จากนั้นจะพาไปพบกับเจ้าของร้านเคฟไส้แตกกับเรื่องราวเส้นทางแห่งความสำเร็จกว่าจะมาเป็นแบรนด์ที่ขายดิบขายดี
มีลูกค้าแน่นร้านจนมีแฟรนไชส์ในประเทศไทยมากกว่า สองร้อย สถานี
อีกทั้งยังได้ขยับขยายไปถึงต่างประเทศ เขาทำได้อย่างไร ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
เงินใหม่ใหม่ไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ดดูก่อนรวยก่อนกับรายการ
อะนี่ไม่ต้องห่วงผมจัดมาครับเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกแบบนักมวยด้วย

แถมมาพร้อมกับส้มตำแบบนี้
รสชาติไม่ธรรมดาครับ
น้ำลายไหลเลยน้ำลายไหลเลย

ไม่ ของผมอร่อยกว่า
น้ำซุปเข้มข้นนี่หมูมีทุกอย่างเย็นตะโฟทุกอย่างมีหมด

ขอต้อนรับนักสู้ผู้ไว้ทรหดกับโชคชะตานะครับ
ฝ่ายแดงป๊อกป๊อกตูนบ็อกซิ่งสแลม

ฝ่ายน้ำเงินดาวร้ายแห่งโคราช

ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นนักมวยจริงหรือเปล่า

ใช่ไหมเอานวมมาเอานวมเอานวม

ยังไม่ห้ามนะยังไม่ห้ามนะ โอ้โหเอาเอา เดี๋ยว เอาต่อไป
พอทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วยังแล้วน้องต้อมยังได้ชกมวยอยู่ไหมครับ

พอซ้อมตอนเช้าเสร็จก็ ออกมาขายขายของครับ

เก็บร้านเสร็จก็ซ้อมตอนเย็นต่อ
ทำไมถึงผกผันชีวิตทำไมต้องมาขายก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยว
อาชีพนักมวยมันมีช่วงอายุหนึ่ง

อยากมีอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวได้

เอาความเป็นที่เราเป็นนักมวยจริงเนี่ยนะครับ

ผมก็เอารูปที่ผมขึ้นชกมาติดไว้ที่ร้าน

ครับ มีครับ มี เดี๋ยวโดนต่อย ขอโทษขอโทษขอโทษ ได้ข่าวว่าแบบเก็บเงินซื้ออุปกรณ์ทีละอย่าง
ครับเป็นพนักงานห้างแล้วก็ต่อยมวยไปด้วย
เก็บเงินซื้อไว้เดือนละหนึ่งอย่าง
ผมเก็บมาประมาณสองปีกว่ากว่าจะได้ครับ

หลังมพระจอมเก้าพระนครเหนือครับ

คุณผู้ชมฮะยังไม่หมดนี่นี่ของผมก็มีคุณลืมของผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่เจอกับดาวร้ายตัวจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนก็มาแล้วนะ
อยากจะให้โชว์ร้องลิเกหน่อยละกัน
จัดมาสักหนึ่งบทเพลงให้กับเราหน่อยได้ไหมครับ

ก็ไม่ให้ใจก็ไม่รัก
แล้วคงจะคุกคักเราไม่คง
เขาให้ผมร้องรับบทดาวร้าย
หากทำไม่ได้ละเต้โด
งตัวโกงชักก่อนละหมดไปจากวงการ
เพราะขาดคนสืบสานและส่งเสริม
ที่เล่นได้แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
พอขาดคนเสริมแล้วช่วยส่ง
ใครเล่นเป็นโกงแม้มีแต่คนรังเกียจ

แหกปากโวยวายไม่เคยจะได้
รางวัลละเมิดคืนเลยละกัน

แต่โกงแบบลิเกมันก็เกดีเหมือนกัน
ละโกงแบบลิเกมันก็เกดีเหมือนกัน สายเลือดเดียวกันแม่มันยังโกงยังโกง เป็นดาว

เราสมควรจะร้องกรนี้นะพอเราอายุเยอะก็ทิ้งไปนาน
แล้วทีนี้พอดีวันนี้บอกว่าขอกรลิเกสักกรหนึ่งก็เลยหยิบ ก็เลยจัดอันนี้มา จัดกรนี้มา
ไม่ค่อยจะมี เออเนื้อหาเหมือนเหมือนตัดพ้อว่าแบบคนเล่นเป็นดาวร้าย
มักจะโดนผู้ชมไม่ชอบอะไร เป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ครับ
ดาวร้ายนี่จะได้พวงมาลัยน้อยกว่าคนอื่นเขาเหรอครับ

โอ้เหรอ แล้วอยากรู้ว่าเป็นมายังไงถึงมาขายส้มตำคะเนี่ย

ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออเราจะหาหนทางไหนที่อยู่รอดหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้
ก็เลยคิดว่าเออหาอาชีพทำสักอาชีพหนึ่ง
ก็เลยลงมาทอดหนังไก่แล้วก็ลองใช้
เห็นว่ากว่าจะได้สูตรก็นานเหมือนกัน

ใช่ครับก็จับพัดจับผูก็ลองผิดลองถูกประมาณร้อยกว่าโล
นี่เราเป็นคนทอดทิ้งนะเนี่ย

ตอนนี้ก็คือสูตรลงตัวแล้วอร่อยขายดีใช่ไหมคะ

นี่อาการฟิน

พอไลฟ์สดออกไปแล้วก็สื่อออกไป
แล้วก็ได้มิตรภาพทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
เขาก็ติดต่อมาแล้วเขาก็ให้ฝากคิ้วไปบ้าง
หรือไม่ก็เขายอมออกค่าส่งเอง

เพื่อใครอยากจะไปทานหนังไก่ทอดของเรา
รวมไปถึงอยากไปทานส้มตำฝีมือของดาวร้าย

ขึ้นเลยเหรอคะ ขึ้นเลยครับ ในเมื่อร้องลิเกขายหนังไก่ทอดแล้วขายดี พี่เนยร้องลิเกขายแป้งมั่งไหมแป้งโชว์พี่น่าจะขายดีนะ เอาเอาสักท่อน โอ้ ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับ
แม่เนย ถ้าใครอยากสวยเหมือนกับแม่เนย

มาเลยนี่แป้งฉัน
เชิญเข้ามาเลยนี่แป้งฉัน เออแป้งฉันแป้งโชว์โอ้โหดีจังเลย
มาเลยมาเลยมาซื้อแป้งโชว์
นานเลย วันนี้สนุกจริงๆแล้วก็ได้เรื่องของไอเดียแล้วก็ได้กำลังใจจากทั้งสองท่านที่ไม่ยอมแพ้นี่คือนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอย่างแท้จริงทั้งสองท่านครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับ
แต่พี่สองคนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนจะบอกเลยไม่ว่าอาชีพไหนนะคะจะมีความขยันอดทนอย่างเดียวก็ไม่พอครับสิ่งหนึ่งนะคะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเรื่องห่วงจุ้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะจะทำให้เราค้าขายปังปั๊งนะคะวันนี้เรามีสินแสชัยนะคะมีเคล็ดไม่ลับในการปรับฮวงจุ้ยให้ร้านขายดีพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะครับพร้อมครับไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถเอาไปปรับใช้กันดูได้รับประกันรู้เรื่อง

ครับสวัสดีครับเป็นไงขายดีไหมครับ ขายดีค่ะ

แล้วเรามาเปิดประตูตะวันตกอีก

ว่าแล้วไง

ทิศใต้นี้มันเป็นทิศพลัง นะครับปีนี้มีพลังมาก ค่ะ

บางครั้ง มีค่ะ ใช่ทำไมแม่นอะ อ๋อ ก็มันก็ไม่มีอะไรก็จะซื้อขายกัน ปกติ ใช่
แต่ก็มีแบบคำเดียวมันก็เออ

ทีนี้ บอกเท่า ไหร่ อ่ามีเท่าไหร่ ฉันพอใจฉันซื้อ อ่าถูกไหมเ พราะตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์มานี่มันดีมาตลอด มีเลยคือไปเลย ส่ง จ้ะ ถูก ต้อง ใช่
ถ้าเราปีนี้เราเราไปกระตุ้นทางทิศตะวันตกทางโน้นนะหนึ่งมีพัดลมนี่ถูกต้องถูกต้องแล้ว
แล้วพัดลมตั้งเนี่ยให้มันเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น มีน้ำมีอะไรมีพัดลมให้มันดาวเคลื่อนไหวอย่างนั้นจะขายดี อ่าฮะ
ที่นี่ผมไม่ห่วงครับผมขายดีอยู่แล้วเพราะทำเลของตีลี่ฮวงจุ้ยมันสวยมาก
เพราะว่านั่งทิศใต้มังกรอยู่ที่ทิศตะวันตกก็คืออยู่ในตำแหน่งของละกา

อะยิ่งขายดีใหญ่เลยนะครับทิศใต้เป็นทิศส่งเสริมของละกาละกาเป็นทิศส่งเสริมของทิศใต้อ่า
เช่น เดียวกันมันกลับกันเพราะ นั้นที่ตรงนี้ถือว่าดีมากครับถือว่าดีมากครับ ค่ะ อ่า

แต่ทีนี้ผมขอตรงนี้อยากได้แสงไฟ

อาเจ้นะไปหาลูกคริสตัลบอล

พ่อค้าแม่ค้าที่

ที่เป็นทิศเดียวกับร้านนี้นะครับ

ประตูอีกด้านหนึ่งคืออยู่ทางทิศตะวันตก

กระทั่งเสียงเพลงที่เป็นเสียงน้ำตั้งไว้ที่ตะวันตก
เหตุผลที่ว่าทำไมต้องเอาน้ำกับไฟมาไว้ใกล้ๆกัน
ไฟก็คือสุริยัน

เมื่อจันทราเจอสุริยันก็เกิดความ balance

รู้เรื่อง

จะบอกว่าเรื่องฮวงจุ้ยนี่สำคัญจริงเนาะจริง

คุณผู้ชมให้เหมาะกับธุรกิจที่เราทำอยู่

พูดถึงเรื่องรวยเรื่องเฮงเรื่องค้าขายนะครับ

แหล่งค้าขายสำคัญอีกที่หนึ่ง

ถ้าคิดว่าสำเพ็งมีแค่นี้นะครับ
ถือว่าคิดผิดยังไม่ถึงสำเพ็ง

และนี่ก็คือห่อหมกเจ๊สี
เจ้าดังย่านสำเพ็ง
ห่อหมกยี่ห้าขายใบละเจ็ดบาท

เห็นเจ๊สีเข็นห่อหมกขายแบบนี้รายได้ไม่ธรรมดานะครับ
เฉพาะเข็นขายในย่านสำเพ็งขายได้ขั้นต่ำวันละเป็นพันห่อ
รวมรวมกันแล้วก็มันก็มากกว่านั้นนิดหน่อยจ้ะ
กลับบ้านโลกเหมือนกระจอกกระจอกค่ะรายได้ออกมาไม่ได้กระจอกเลยค่ะหลายหมื่นอยู่จ้ะ
ห่อหมกเจ๊สีโด่งดังขนาดที่ว่าส่งออกไปต่างประเทศกันเลยทีเดียวครับ
ตรงออสเตรเลียเมืองจีนเข้ามาหมดเลยจ้ะลูก

เหมือนกับญาติพี่น้องอยู่ที่กรุงเทพให้มาเอาจากชัยศรีอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเงินก็เป็นแสนห่อมาทีหลายพัน
ห่อ สองพันห่อก็มีต่อครั้งต่อคนนะคะ
เราขายแต่ในเพจขายส่งอย่างเดียว

พอปิ้งเสร็จแล้วก็จะขันลงไปให้เรื่อยๆ
ไปโต๊ะกลางท่าน้ำราชวงศ์หัวเม็ดพาหุรัตน์

แม่เดิน๓วันก็ไปถึงแม่งุ่มสวนตัวดี

มาทั้งหมดรวมกันค่าเงินคืนทั้งหมดเลยก็

ก็จะมีทีมงานของเราที่ไปต้มไข่ไปหุงข้าว

วันหนึ่งก็หุงประมาณสิบห้ากระติก

คิดได้ไงว่าขายห่อหมกต้องมีพริกน้ำปลาด้วย ก็คิดในใจ

ล่าลงไปกินแล้วลึงไม่ลงเลย

เจ้าของก็คือกันเองไงคะคือเราเคยลำบาก

ก่อนขายห่อหมกก็เป็นลูกจ้างทั่วๆไป

นี่พูดแบบไม่อายนะคะถ้าสกิยกของไม่มีตังค์ถ่ายเราก็ต้องยืมตังค์คนหนึ่งมา
ใครจะไปซื้อวันหนึ่งสองสามทานยังไม่มีตังค์เลย
ลูกถ้าไม่มีก็หนูยืมเพื่อนไปก่อนนะ
มาเอาคืนอย่างนี้คือมันแย่มาก
ดีไม่ได้รู้สึกมัน มันรู้สึกมันอาการมันแย่ค่ะ

มีวันนี้ได้ก็เพราะลูกค้าหลายๆคน

แล้วก็เจ้าของสำเพ็งทุกๆคน

เพราะฝนตกเราก็ต้องทนแดดทนฝนไปหน่อย

กันแงมงอม ขายดีมากนะคะเขาขายได้วันละนะ
นอกจากนั้นนะคะเจ๊สีเนี่ยเขาส่งไปเมืองนอกเลยนะคะ

โอ้โห จะบอกว่าเจ๊แกนะคะยืนหนึ่งในย่านสำเพ็งจริงจริง
เรียกว่าวันนี้นะคะของกินจู่ใจมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวทั้งส้มตำหนังไก่ห่อหมกนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เพราะช่วงหน้านะคะเราจะพาไปพบกับเจ้าของธุรกิจ
เครปไส้แตกกันมาเปิดเคล็ดลับความรวยนะคะ

เคฟไส้แตกสถานีสุทธิสาร ซอยอินทามระสิบค่ะ
ที่สนใจเครปไส้แตกเพราะว่า
ไปเจอที่เขาขายมาพี่เห็นเขาขายดีค่ะ

วันหนึ่งขายได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ชิ้นค่ะ

พริกเผาหมูหยองปูอัดนะคะ จะเป็นเป็นเน้นไปทางไส้เค็มนะคะ
แล้วก็ไส้หวานนี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตกล้วยหอมฝอยทอง
ที่หัดทำมาสอนแค่วันวันเดียวค่ะ
แล้วก็อีกวันก็เปิดขายได้เลยค่ะ
เคฟไส้แตกสถานีตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราค่ะ
วันหนึ่งขายได้หนึ่งร้อยแผ่นขึ้นค่ะ
ไส้ที่ขายดีสุดคือนูเทลล่ากล้วยฝอยทองค่ะ
เพราะว่าที่นี่ลูกค้าชอบทานหวานค่ะ
ดูจากรายการทีวีนะคะว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างที่จะ
มีชื่อเสียงแล้วก็มีลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
ก็เลยลองซื้อแฟนชายเข้ามา
เปิดดูตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามล้านแล้วค่ะ
จุดเด่นของเคฟไส้แตกก็คือ หนึ่ง ราคาไม่แพง
ลูกค้าค่อนข้างหลากหลายนะคะ

ก็จะเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่สูงมากนัก สามารถที่จะมาประกอบเป็นธุรกิจได้ค่ะ
นี่เลยครับเครปไส้แตกร้านนี้เขาอร่อยมากแล้วบอกเลยว่าไส้แน่นตึงมากเลยครับเนี่ย
จริงครับพี่ป้องครับผมไส้แตกสมชื่อจริง
มันก็อร่อยดีนะแต่แม่ว่าแม่ว่าไม่ทำได้อะ
มันก็คือแป้งใช่ไหมแล้วก็ใส่ไส้ไส้ไส้ไส้ลงไปอย่างเงี้ยก็ใส่ก็ไม่น่าจะยากไหม
ถ้าแม่เนยทำได้ผมก็ทำได้ เดี๋ยวคือทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างก็โชว์ขิง
พูดแบบนี้มาไหมเอาไหมก็มาดิครับก็
มีเวทีมีให้จัดไหมครับ มาเลย
มาเลยครับมาดูกันว่าใครจะทำเครปได้เจ๋งกว่ากัน
ขนาดยังไม่ทำนะยังทะเลาะกันเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าสองคนนี้
พี่ป้องพี่เนยครับใครจะทำออกมาได้ดูดีกว่ากันครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Master Chef เคฟไส้แตกดูก่อนเลยก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหครับนี่นะฮะ

คุณยุ้ยเราใช้คุณยุ้ยเปิดรายการเลยเหรอ โอ้

ขอต้อนรับคุณยุ้ยนะครับเจ้าของร้านเครปไส้แตกครับสวัสดีครับ นี่นะฮะ บอกเลยนะเครปก็น่ากินเจ้าของก็น่ารัก
ตัวโยกเลยตัวโยกเลย คุณเนี่ยต้องดูจากมืออาชีพก่อน ครับ
ให้คุณยุ้ยเขาสอนก่อนคุณยุ้ยเขาสอนก่อนโอ้ยนี่ก็มือไม้ถึง
เรื่องเคสนี่คือจริงจัง แต่เรื่องผู้หญิงเนี่ยเราเนี่ยทุกทีเลย เนาะ จะเล่าให้ฟังแบบนี้คุณยุ้ยเนี่ย การแสดง ครับ
จุบันเนี่ยเครปของเขาเนี่ยมีสาขามาก
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ห้าร้อยสิบเก้า แล้ว ภายใน เวลาเพียงแค่ สามปีเท่านั้น สามปี โอ้โห แค่แป้งทำเครปของเธอปัจจุบันนะมีตั้งสิบสองรสชาติสิบสองสูตรเลยนะครับ
ครับผม ตอนแรกที่เราเปิดร้านมาค่ะ เราจะมีทั้งหมด ห้า สูตรก่อน พอ ห้า สูตรปุ๊บ ลูกค้าไปไปมารู้สึกว่า เน้นสุขภาพมากขึ้น ครับ ค่ะ
ก็เลย คิดแป้งข้าวโอ๊ตดีกว่าลดน้ำตาลลงใช้ย่าหวานแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้หวานด้วยแทนน้ำตาล ดีดีดีดี ใช่
แล้วก็จะมาเป็นพวกแบบกาแฟตอนนี้กาแฟกำลังมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เด็ดสุดวันนี้ค่ะก็คือแป้งกัญชา
เดี๋ยวนะแค่พูดว่าแป้งกัญชา ที่ผมก็ยิ้มไม่ไม่หุบแล้วล่ะครับ
อันนี้คือสูตรกัญชาที่เขาให้ทำปกติ
ใช่ค่ะก็คือเราก็นำนำที่เขาถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะแล้วก็มาพัฒนาในแป้งเคฟของเรา
คุณยุ้ยบอกถูกต้องตามกฎหมายแต่ที่อยู่ในครัวบ้านพี่เนี่ย
อันนั้นผิดกฎหมายแน่นอนครับ พี่ไปพูดเลยเดี๋ยวตำรวจไปบ้านผม
ไม่มีบ้านผมไม่มี ผมบอกว่าไม่ได้แค่เด็ดในเรื่องของแป้งอย่างเดียวนะครับ
คุณยุ้ยครับเห็นบอกว่าไส้เดียวนะไส้ ไม่ใช่ไส้ ไส้เครป
ไส้เครปเนี่ยมีให้ได้เลือกสรรเยอะแยะมากมายเลยเหรอครับ ปัจจุบันมีกี่ไส้ครับ โอ้โหเยอะจริง ใช่ค่ะ เจ็ดสิบไส้ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะจริงค่ะ แป้งสิบสองไส้เจ็ดสิบ ใช่ คือเหมือนยุ้ยรู้สึกว่ายุ้ยอยากให้คนทุกคนกินเครปของเราได้
เยลลี่เม็ดน้ำตาลสีอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นวัยทำงานวัยทำงานก็จะเป็นพริกเผาหมูหยอง ใช่ ค่ะ ของคาวก็มี คาวหวาน ผมว่าเราเป็น

อันเนี้ย อะอันนี้ถือว่าร้อนได้ที่แล้ว ใช่อย่างเงี้ยลง
งได้แล้วค่ะ มีให้เลือกสองตัวจะ

ผมอยากให้คุณยุ้ยเนี่ยลองใช้แบบมือหมุนแบบมืออาชีพเขาหมุนหมุนเนี่ยดูแล้วจะเป็น
เดี๋ยวเราจะใช้มือหมุนหนึ่งกระบวยนะคะแล้วก็ หนึ่งกระบวยหนึ่งกระบวยนะแม่เนย อ่าหมุนแบบนี้ ก็ดูไม่ยากนะ อุ้ยเนียนมากเลยครับ

พึ่ง เป็นตากผ้าเลยพี่
ผมอยากรู้จังเลยหน้าหน้าหนึ่งเนี่ยมันมันวางได้สักกี่ไส้อะครับ

แล้วราคาเป็นยังไงคะ ไส้แตกแปดสิบเก้าบาทค่ะ ครับ
ไส้แตกคือ คือใส่ อะไรก็ได้ ใส่ ก็ได้
ใช่ค่ะเจ็ดสิบไส้ก็ได้ใช่
จับต้องได้ทุกคนอ่าแล้ววันนี้ที่จะโชว์ให้ดูเนี่ย
ขอหมูหยองพริกเผา ไส้ basic มากไส้ basic มาก
พ่อเสียพอดีแล้วก็จะเปิดร้านให้น้องสาว
คือยุ้ยเป็นคนชอบกินเคฟอะค่ะแล้วตอนเด็กเด็กอะมันจะมีร้านเคฟอยู่ร้านนึง
คือซึ่งยุ้ยเรียนจบไปค่ะเขาก็ยังขายอยู่
ยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าเออธุรกิจเคฟมันเป็นธุรกิจที่ยังอยู่นะ
กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ที่ยุ้ยกลับไปก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย

จุดไหนอะครับที่ไปทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักแพร่หลาย

อะไรคือจุดเปลี่ยนของการทำธุรกิจของเราอะครับ
คือจุดเปลี่ยนก็คือเพื่อนของยุ้ยเลยค่ะ
วันนั้นยุ้ยไปเจอเพื่อนทำไมถึงไม่กินเคปร้านยุ้ย

ใช่ยุ้ยก็เลยเดินไปถามเขาเลย
เขาก็เลยบอกว่าก็รอนานขี้เกียจรอ
ใช่คือร้านของยุ้ยคือเปิดมาปุ๊บคือคิวมันแน่นมากค่ะ
คือแบบเขาบอกว่าเคปแผ่นหนึ่งรอสองสามชั่วโมงบ้าหรือเปล่า

เพราะว่ายุ้ยเพิ่งจบโทมาใหม่ใหม่น่ะไฟมันแรงค่ะอ่า
ก็เลยเอาสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมาพัฒนา
ก็เลยเออนั้นเปิดเป็นแฟนชายดีกว่า

เรามีการโฆษณายังไงคะว่าเออเราเปิดรับแฟรนไชส์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกอะค่ะยุ้ยก็จะโปรโมทในเพจก่อนค่ะ
แล้วก็ไปพวกงานแฟนชายต่างต่างไปงานแฟนชายอย่างเงี้ย
ยุ้ยก็จะได้บูธที่อยู่ข้างในมากเลยนะคะ ครับ
ทำเลไม่ดีครับเพราะว่าบูธมันจะถูกหน่อย
ยุ้ยก็เลยเอาแป้งให้มันหอมหอมเข้าไว้ ใช่ อ๋อทำให้มันหอม
แล้วยุ้ยก็เอาซองเคฟของยุ้ยอะค่ะไปทิ้งตามถังขยะต่าง
ให้เหมือนกับคนกินเยอะ ดูดูดู ใช่คนกินเยอะ
พอคนที่เขาเดินไปทิ้งขยะเขาเห็นซองเทปอีกแล้ว
ถังนู้นก็ซองเค้กถังนี้ก็ซองแล้วเขาก็เลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ฉลาดมาก อันนี้ advance มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วร้านเคปมันอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ เลยเนยเอาแป้งโชว์ไปทิ้งเลย
ไปทิ้ง อุ้ยคนนี้เฮ้ยไม่ใช่สิ คนจะได้เห็นไงว่าใช้เยอะ
ก็ทิ้งใครก็ทิ้งหรือเปล่า คนละอันกัน คนละแป้งกันครับแป้งพี่เนยเขาเอาไว้ทาหน้า
แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองผมขออนุญาตเป็นผู้เสียสละครับกิน
อร่อยอร่อยมากมากที่ผมชอบคือแป้งครับ
แป้งเขาหอม แล้วก็กรอบ อะไร อะไร รู้สึกถึงความ กรอบความ กรอบ เอาละได้เวลาแล้วที่ทั้งสองคนจะประชันฝีมือการทำเครป
ระหว่างนี่เลยขุนแผน พี่ป้องครับจะปะทะกับนางร้ายที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในโลกนี้
ป้องป้องหมุนป้องหมุน อีกค่ะเร็วกว่านี้อีกค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้โห เดี๋ยว

ทำอะไร ตัดขอบค่ะแป้งมันเกิน

คุณยุ้ยบอกว่ามันมีฟองอากาศ ต้อง ต้อง มันมีฟอง อากาศ ค่ะ อ๋อ
ต้องเคาะให้มันให้มันเหนียวขึ้นฟองใช่ไหม

ตอนนี้พี่เนยเริ่มเอา กล้วยลงไปแล้วครับ แล้วก็ใส่ไส้เลย ละค่ะ

เริ่มวางไส้แล้วครับสวยงามครับ

สร้างความเคลิ้มความจะอร่อยของเราปะเนี่ย
พี่โรย พี่โรยไปขนาดนี้โอ้ได้อยู่ พอแล้วค่ะ

พูดเลยว่าไม่เวอร์ ไม่ได้ไหม้ค่ะ อันนี้จะแอบแอบเปลี่ยนสีนิดนึง ตัดสินได้เลยดีกว่า
สองคนนี้พี่ให้ใครชนะครับคุณยุ้ยครับ
รนไชส์สาขาที่ห้าร้อยยี่สิบจะเป็นของใครครับสรุปว่า เอา นี่นี่นี่นี่นี่โอ้โห ต้องเป็นของเนย อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ ช้ำใจอะ เรื่องของเครป
กัญชาอันนี้มันเป็นอะไรที่ใหม่
ริง เคฟกัญชาเนี่ยก็จะต้องไป
ไปซื้อจากแหล่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายที่รัฐ

ขายตามสาขาบางสาขาก็ไม่มีนะคะ บางสาขาก็ไม่

จะเพิ่มเป็นอีกแป้งละยี่สิบบาท ใช่ แล้วถ้าใส่ใบก็จะเป็นใบละยี่สิบ สามสิบแล้วแต่ว่าใบเล็กหรือใบใหญ่ อ๋อ ยี่สิบบาทเท่านั้น

เห็นว่าเคล็ดลับในการที่ทำให้ยอดขายปังสามปีนะคะ
ขยายสาขาได้ถึงห้าร้อยสิบเก้าสาขา ครับ
เป็นเพราะว่าคุณยุ้ยเขามีของดีค่ะ
กลับมาติดตามเคล็ดลับความปังของร้านเคฟไส้แตกที่เปิดมาสามปี
แต่มีกว่าห้าร้อยสาขา
มาดูกันว่าเคล็ดลับของเขาคืออะไร
เห็นว่าเคล็ดลับในการที่ทำให้ยอดขายปังสามปีนะคะ
ขยายสาขาได้ถึง ห้าร้อยสิบเก้า สาขา

ใช่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ

นางกวักตรงหน้านี่คือยังไงคะ?

พอยุ้ยได้มาเนี่ยแล้วยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าค้าขายดีขึ้น พอค้าขายดีขึ้นองค์ อืม
ถ้ายุ้ยปิดสาขานี้ได้ภายในเย็นเนี้ย ค่ะยุ้ยจะซื้อยุ้ยก็เลย ใช่ยุ้ยก็เลยไปขอว่าถ้าโอเค ครับ ปิดดิวปิดดิว

นางฝักหลวงพ่อช้างค่ะวัดฉุกเชอที่ฉะเชิงเทราเขาจะมีแค่หกร้อยหกร้อยท่านนะคะ คือข้างหลังอะค่ะเขา

หมดแล้วค่ะเอ่อไม่มีที่วัดให้เช่าแล้ว
แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะโดดสูงมากตอนนี้ครับ
ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับตอนนี้ ค่ะ ก็หลักหมื่น หลักหมื่น
ห้าหกหมื่นก็มีอันนี้ค่ะ ใช่ หลักหมื่น บูชาบูชา
ชาก็คือน้ำไม่ให้ขาดข้าวไม่ให้ขาด
ขนมไม่ให้ขาดแล้วก็บอกเขาพูดจากับเขาเพราะอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยฝากเอ่อ
เรียกลูกค้าให้ลูกค้าด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็คือตั้งไว้ที่ร้านเลย
ใช่ตั้งไว้ที่ร้าน ได้ข่าวว่าแบบคุณยุ้ยเนี่ยบนไอ้ไข่ด้วย
ใช่ อยากรู้ค่ะยังไง คือน่ะพูดแล้วดูขนลุกอีกอะคือตอนนั้นอะเอาเขาเหมือนกัน
ก็คือไปเปิดสาขาและลูกค้าก็บอกว่าไปไหว้สิ
ก็เลยไปไหว้ตอนนั้นมีแค่ร้อยกว่าสาขาค่ะพอไปไหว้ปุ๊บอะ
หนูก็บอกว่าหนูขอให้ครบสองร้อยสาขาภายในสิ้นปีนี้
ถ้าทำได้เดี๋ยวหนูจะกลับมาเอาเคปเลี้ยงสามร้อยชิ้น
กับจุดประทัดแสนเสียง ใช่ใช่ ใช่ แสนเสียงครับ ผม เป็นแสน นัดนั่นแหละ
แล้วหนูกลับมามันยังไม่ถึงสิ้นปีเลยนะคะ ครับ
มันก็ครบสองร้อยสาขา เดี๋ยวนะคะ คุณยุตอนที่บนอะ
อยู่ที่เดือนนี้เท่าไหร่คะ คือมันจะสิ้นปีอยู่แล้วคือเหลือเวลาอีกเพียงแค่ห้าเดือนเอง
จะสิ้นปี ใช่ค่ะแล้วอีกตั้งประมาณห้าสิบสาขาซึ่งมันเหนื่อย
มันยากมากเลยนะคะใช่แล้วมันก็เป็นไปได้
พอเป็นไปปุ๊บเนี่ยยุ้ยก็เลยกลับไปแก้บน ค่ะเอาเคปไปแจกที่วัดเลย
ก็เลยไปบอกเขาว่าถ้าครบทุกร้อยสาขาหนูจะกลับมาทำเคปเลี้ยงอีก
อันนี้ครบห้าร้อยก็ไปมาห้าครั้ง ใช่ ห้ารอบ โอ้โห
ครับผม แต่ว่าคุณผู้ชมเขาดูแล้วเนี่ยบางคน

ถ้าจะติดต่อมาทางคุณยุ้ยยังไงครับ
ในนั้นจะมีรายละเอียดบอกแต่ละเซต
นะครับคือเรื่องราวของเครปไส้แตกนะฮะของคุณยุ้ย
กับวิธีคิดนะครับที่ไม่ธรรมดานะฮะ
และวันนี้ครับกลายเป็นเครปเงินล้านนะฮะ
ที่มีสาขาถึงห้าร้อยสิบเก้าสาขา

วันนี้นะคะก็

ที่มาร่วมรายการเศรษฐีป้ายแดงกับเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ